คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่สาวแซ่บคนนี้บ้างนะคะ

ปกติก็เป็นคนตรงเป็นคนแรงอยู่แล้วนะคะ
และยิ่งนี่เป็นไงนะไอ้พวกเนี่ยนิสัยไม่ดีในโซเชียลอะ
ชอบไปปั่นป่วนกวนใจเธอตามโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง
เรียกว่าใครมาแซะบังแงะคุณบีนะเป็นอันต้องตอบกลับแบบเผ็ดแสบทุกทีเลย
แล้วคุณบีก็เผยว่าสำหรับเรื่องโซเชียลเธอเองก็เออไม่ได้คิดมากนะคะ
ใครด่ามาก็ด่ากลับไม่โกงนะจ๊ะ
ยืนยันว่าไม่เคยใส่ใจเลยค่ะ
แต่ที่ฟาดกลับไปก็เป็นแค่วิธีคลายเครียดเท่านั้นเองค่ะ
เราก็เลยตอบไปขำแค่นั้นเองแต่ว่าถามว่าโกรธหรือเกลียดเขาไหมในการที่เขาเขียนด่าหรือเขียนว่าอะไรอย่างนี้

ก็จะตอบโต้แต่ว่าก็จะพูดด้วยภาษาคนภาษาสุภาพ
ว่าถ้าไม่ได้รุนแรงมากก็เฉยปล่อยความสุขของเราต้องยึดติดไว้เลยว่ายิ่งเราทำงานตรงนี้เรามัวแต่ไปคิดว่าเราจะต้องทำให้คนอื่นมีความสุข
แต่ตัวเราไม่มีความสุขแล้วอยู่ตรงนี้มันจะมีความสุขได้ยังไงคะ
ได้ดีมากนะคะ ในโซเชียลก็เอาพอประมาณนะคะ ถ้าอยากตอบกับเอาเบาขำๆพอไม่ใช่ส่วนใหญ่ในชีวิตนะคะ